คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มากันที่เจ้าประจำของเรา
ต้องบอกว่าเป็นสายบุญสุดเป็นสายบุญตัวแม่เลยแหละ
สำหรับแม่ฮายอาภพรคุณผู้ชมค่ะ
คือทุกวันอังคารซึ่งเป็นวันเกิดของแม่ฮายเนี่ย
เขาก็จะลุกขึ้นมาทำกับข้าวเพื่อที่จะมาใส่บาทในตอนเช้าคุณผู้ชม
คือเจ้าตัวเนี่ยเขาก็บอกนะว่าเออที่ใส่บาททุกเช้าวันอังคารเนี่ยเพราะว่าเขาเกิดวันนี้อะเนาะ
ฮายบอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่าที่ทำแบบนี้
แต่ทำแบบนี้แม่ฮายหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองตลอดหยิบลอตเตอรี่อ้าวถูกลอตเตอรี่เห็นปะล่ะ
ทำธุรกิจทำปลาทอดปลาก็ดีหมดเลย และจากการทำบุญทุกๆสัปดาห์แบบนี้
ยิ่งยงเนี่ยให้ความเคารพนับถือฝากตัวเป็นลูกศิษย์ซึ่งหลวงพ่อเนี่ยเห็นว่าเออ
พี่ฮายเนี่ยใส่บาททุกวันอังคารแบบนี้แต่รู้ว่าลูกศิษย์ไม่กล้านิมนต์ให้หลวงพ่อเนี่ยไปรับบาทที่บ้านตอนเช้า
เพราะหลวงพ่ออยู่นครนายกเนาะ
ส่วนพี่ฮายเองก็อยู่กรุงเทพก็เลยบอกกับพี่ยิ่งยงว่าอยากจะทำเซอร์ไพรส์ลูกศิษย์
ด้วยการไปรับบาทถึงหน้าบ้าน สุดยอดเลยใช่ค่ะพี่แจ๊ค โอ้จากนครนายกอะนะ
ทำเอาพี่ฮายถึงกับว่าโอ้โหดีใจจนเข่าอ่อนเลย
ดีใจมากมากที่ท่านเมตตามารับบาทถึงบ้านในตอนเช้า โอ้นี่ไงมาเลย
อะไรเอ่ย ใช่หลายคนถามแบบนี้ว่าเอ๊ะหลวงพ่อท่านนั่งรถเลขทะเบียนอะไรมาไม่ต้องห่วงนะคะ
ใช่เขาบอกว่าเป็นเลขมงคลสำหรับตัวเขา
คือหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
มักจะมีเลขแปดแฝงอยู่ด้วย
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะบอกแบบนี้ไว้ก่อน
ก็ขอให้เจริญเจริญปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองตลอดไปนะคะ

มีเพื่อนประเสริฐจริงนะรู้ใจแล้วก็มีแต่สิ่งดีแนะนำกันมานะคุณผู้ชมนะ